เรื่องนี้นี่ดูแล้วรอปภคนนี้
โดนแก๊งวัยรุ่นมาตอนแรกมากันสองคนมาปล่อยลมยาง
หลังจากนั้นมาถึงปั๊บ
มาทั้งหมดสามคนรุมสกรรมยำสหบาทา
คิดดูสิเลือดออกในสมอง

อาการตอนนี้เป็นตายเท่ากันเลยนะรอปภคนนี้ค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแค้นใจอะไรกันมาเหรอ
ถึงจะต้องมารุมทำร้ายรุมสกรรมกันขนาดนี้
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบแปดที่ผ่านมาแล้วนะคะ

อันนี้ให้เห็นก่อนมอเตอร์ไซค์นี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของรอปภค่ะ
คือนายอัศวินสวัสดิสุขอายุสี่สิบปี
แต่สองคนนี้มาทำอะไรอะปล่อยลมยาง
ปล่อยลมยางเสร็จป๊าบสองคนนี้เดินไป
อะภาพมาเลยค่ะพอเดินไปปั๊บเดี๋ยวให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อ
เพราะว่านี่รอปภมาถึงแล้วมากับผู้หญิงอีกคนนึง

คือน่าจะแอบชอบคบหากันอยู่
แล้วหลังจากนั้นดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น
คือพอจังหวะเนี่ยเอ้าทำไมยางแบนล่ะ
สองคนนั้นมาเลยมาถึงปั๊บ
ไม่ใช่สองละสามมาถึงปั๊บก็เข้ามา
ซัดเลยเหรอ ซัดเลยค่ะ ดอมเฮ้ย
กระทืบเอาเข่าใส่ฟาดแบบนี้

รู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะคือแม่ของสามคนนี้นะ
ลูกไม่พอใจไง ใช่ อ๋อสามคนนั้นพี่น้องกัน
แล้วเป็นลูกของผู้หญิงคนที่พยายามห้ามเนี่ยนะ
แล้วเนี่ยแม่จะไปคบกับผู้ชายคนนี้ใช่ไหม

ทีนี้ภาพนี้ เห็นไหม เตะไม่หยุดเลยเว้ย

นี่ไงถึงบอกว่ารปภเลือดออกปอดเลือดออกในสมอง แล้วตอน นี้ ซี่โครงขวา หักอะ หนักมากนะคุณผู้ชมหลานของรปภบอกแบบนี้ค่ะโอ้โห ล้มไป แล้วนะ เฮ้ย
ไปแจ้งความกับสภ.อุทัยแล้วจะเอาผิดกับวัยรุ่นแก๊งนี้ยังไม่รู้ว่ามาทำน้าของฉันทำไม
แต่ว่าทั้งสามคนนี้เป็นลูกของนางสม
คงจะไม่พอใจหรือเปล่าที่นางสมมาคบกับน้าชายของเธอ
แล้วก็เลยมีเรื่องกันแบบนี้ค่ะจะให้ดำเนินคดีกับวัยรุ่นทั้งสามคนนะ
แล้วล่าสุดสองคนที่มาทำร้ายเข้ามอบตัวแล้ว
อาการของรอปภตอนนี้ยังโคม่าอยู่ยังอยู่ในห้องไอซียู
ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาอาการ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะคะ